กับน้ำก็ต้องเตือนกันอีกแล้วนะฮะที่นครศรีธรรมราชนะครับ
บ้านหลังหนึ่งเขามีสระน้ำมีเบาะน้ำมีบ่อน้ำอยู่นะครับ
เด็กชายวัยสองขวบนี่ฮะ คือไปจมน้ำเสียชีวิต
คุณย่านี่คุณย่านี่ช็อกเลยนะฮะ ล้มล้มพับ ค่ะ
อยู่ข้างข้างร่างของหลานชายเลยนะครับ ญาติพี่น้องก็ต้องมาช่วยกันเนี่ยฮะ
น้องพรีมนะครับเด็กชายวัยสองขวบ นี่คือสระน้ำหลังบ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่ ถนนชลประธานบ้านนาท่อม นะฮะ
ที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับ คือศาลนี่ก็ใหญ่ด้วยนะฮะ
คือกว้างเนี่ยยี่สิบห้าเมตรยาวสามสิบเมตรลึกสามเมตรอะ
มีรถเด็กเล่นเนี่ยจอดอยู่ข้างสระน้ำตรงนี้นะครับแล้วมีรองเท้าแตะเนี่ยลอยอยู่ด้วย
นี่ตรงนี้นะฮะ น้องพรีมเด็กชายวัยสองขวบ
ก่อนที่จะจมน้ำเสียชีวิตนี่รถของน้องนะครับ
ปู่บอกว่าก่อนเกิดเหตุปู่ไปปลูกต้นไม้อยู่แถวข้างบ้านนี่แหละ
ย่าไปซื้อนมให้หลานนะ พอปู่ปลูกต้นไม้เสร็จ
เดินกลับเข้ามาที่ตัวบ้าน ไม่เจอหลานชายวัยสองขวบ
ก็คิดว่าเออสงสัยหลานเนี่ย เดินกลับไปหาพ่อกับแม่หรือเปล่า
คือพ่อกับแม่เนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้บ้านปู่ย่า
ก็ไปหาหลานชายที่บ้านลูกชายนะไปถึงไม่เจอหลานอีก
เอาทีนี้ก็ยุ่งแล้วนะฮะต้องตามหากันแล้ว
ไปเห็นรถเด็กเล่นของหลานชายเนี่ยจอดอยู่ริมบ่อ
แล้วไปเห็นหลานเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ในบ่อ
ก็กระโดดลงไปแล้วก็เอาร่างหลานขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายเด็กเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจสพทุ่งใหญ่ให้มาตรวจสอบ นี่คุณย่ากลับมาจากซื้อนมให้หลานนี่แบบ
เป็นลมแล้วช็อกไปเลย อ่าก็เลยฝากเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะฮะ
คือเด็กเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเนี่ยจมน้ำเลยนะฮะ อีกสักครู่กลับมานะครับ ใช่ค่ะ